ไปที่บ้านพี่นักข่าวไทยรัฐประจำจังหวัดลพบุรี
ไม่ได้ไปเยี่ยมพี่เขาแต่ไปหาไอ้เจ้าตัวนี้แหละค่ะ
อย่าบอกนะมันมาบ้านนักข่าวอะ

มันต้องหิวแสงแน่ อยาก จะออก ใช่ข่าว มันหิวแสงเหรอ

เออเอาจัดให้เลยละกัน
เพราะว่าตัวเงินตัวทองตัวนี้โอ้โห
ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะคะคุณ มันมาแอบซุกอยู่ที่ห้องติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่มที่บ้าน
ของพี่นักข่าวไทยรัฐ
พิกัดเลขที่ เจ็ดสิบเก้าทับหนึ่งหมู่หกตำบลพรหมมาศอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
พี่นักข่าวบอกโอ้งานนี้เนี่ยถนัดแต่ทำข่าวนะ
แต่ไม่ถนัดจับจับตัวเงินตัวทองก็เลยต้องรีบแจ้งกู้ภัยมูลนิธิร่วมกระตันอยู่
ให้ลงพื้นที่ไปช่วยหน่อย พี่กู้ภัยไปถึงก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ครับ
สามารถจับมันออกมาได้นะมันยาวตั้งสองเมตรเนี่ยคุณผู้ชม
อย่างยาว นี่ค่ะพี่กู้ภัยเขาก็ใช้ตัวบ่วงนี่นะคะ ครับ
หนีบที่คอมัน กดมันแบบนี้มันก็ยังทำตัวหมุนหมุน
หมุน พยายามเอาหางฟาดพี่กู้ภัยด้วยนะ มันก็ดิ้นสู้อะค่ะ ใหญ่อะ
มันก็ต่อลบเหมือนกันสุดท้ายต้องจับใส่เปรย์แบบนี้ค่ะ
เอาขึ้นรถกระบะไปเดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
พอชาวบ้านทราบข่าวเท่านั้นแหละค่ะ รีบมาเลยค่ะ ยังไง
ไม่ได้มาถามไม่ได้มาห่วงมาใยเจ้าของบ้านหรอกนะ
แต่มาถามบ้านเลขที่ นี่พี่บ้านเลขที่อะไร
เขาบอกว่าเขาจะนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ไง
เพราะหลายคนก็ยังคงมีความเชื่อว่า
ตัวเงินตัวทองตัวใหญ่แบบนี้ถ้ามาบ้านไหนจะให้โชค
แล้วในพื้นที่เนี่ยไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็นหรอกตัวสองเมตรจะเข้าบ้าน
นะ ก็เลยเชื่อมั่นกันแบบนี้ ฟาด
แล้วมาบ้านใครไม่มา มาบ้านนักข่าวไทยรัฐ เออ
พี่นักข่าวไทยรัฐประจำพื้นที่ จับออกข่าวซะให้เข็ดเดี๋ยวก่อน

บอกว่าข่าวนี้ตั้งใจล็อกเอาไว้สำหรับทุกช่วงข่าวไทยรัฐเลยนะ
โอ้เหรอคะ ขนาดนั้นเลยเหรอเออ
ก็แล้วแต่ละกันนะแต่ว่าถูกจับไปได้แล้วก็ปลอดภัย